เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็เหตุการณ์ต่าง
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่ชนบุรีมีเหตุรถตู้รับส่งนักท่องเที่ยวพุ่งชนท้ายรถบรรทุกสิบแปดล้อนะครับ
เบรกอย่างกระทันหันทำให้คนขับรถตู้บาดเจ็บติดคาซากรถ
ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวจีนที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บเช่นกันนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เพื่อช่วยชีวิตนายนัทพลได้รถดีอายุ สามสิบสาม ปี
คนขับรถตู้รับส่งนักท่องเที่ยวที่ถูกอัดติดคาซากรถ
หลังขับรถพุ่งชนท้ายรถพ่วง สิบแปด ล้อ บนถนนมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด ตอนที่ สอง
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ เก้าสิบสี่ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
ในพื้นที่ตะบนสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีจึงสามารถนำตัวออกมาได้สำเร็จ
และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่เกิดเหตุยังพบนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมากับรถตู้คันนี้

ตำรวจทางหลวงเขาเขียวสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่า
รถตู้คันดังกล่าวขับมาจากพัทยามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ

รถพ่วง สิบแปด ล้อที่ขับอยู่ด้านหน้าเบรกกระทันหัน
ทำให้รถตู้พุ่งชนท้ายอย่างจัง
ขณะที่กู้ภัยมูลนิธิรวมใจเชียงใหม่
เข้าช่วยเหลือนายรัชตะพุทธขันอายุ สามสิบ ปี
คนขับรถบรรทุกหกล้อที่ขับรถชนเสาไฟจราจร

นายรัชตะคนขับรถบรรทุกหกล้อเปิดเผยว่า
จู่มีอาการวูบและควบคุมรถไม่ได้
นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่

เพื่อชดใช้ค่าเสียหายต่อไป
ส่วนคลิปนี้ชาวบ้านที่เดินอยู่ริมถนนมะลิวัน
ตรงข้ามมหาวิทยาลัยขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
บันทึกภาพไฟที่กำลังลุกไหม้สายไฟฟ้า
และสายสื่อสารที่ระโยงระยาง

หลังเทศบาลนครขอนแก่นเข้าดับเพลิง

ขณะซื้อของเห็นไฟกำลังลุกไหม้สายไฟฟ้า

ซึ่งระหว่างเกิดเหตุไม่กล้าเข้าไปนำรถจักรยานยนต์ออก

เบื้องต้นตำรวจสพยมหาวิทยาลัยขอนแก่น

และเตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นต่อไป